ยิงบ้านผู้พิพากษาสมทบสารแรงงานกลาง
มีกล้องวงจรปิดสามารถจับภาพไว้ได้นะครับ

เป็นรถเก๋งสีขาวแล้วก็รถจักรยานยนต์
แล่นผ่านหน้าบ้านที่มีกล้องวงจรปิด
ซึ่งอยู่ติดกับบ้านเล็กที่ ห้า หมู่ สาม ตำบลคลอง
อำเภอคลองหลวงจังหวัดปฐุมธานี
ของนายบวรพฤษยังเจริญ
ผู้พิพากษาสมทบสารแรงงานกลางนะครับสารแขวงปฐุมวัน
สักพักก็เกิดเสียงปืนดังขึ้นหลายนัด
จากนั้นรถทั้งสองคันแล่นหลบหนีมุ่งหน้าไปทางถนนเรียบคลอง
ระหว่างอำเภอคลองหลวงกับอำเภอหนองเสือครับ
หลังเกิดเหตุตำรวจเข้าตรวจสอบบริเวณประตูรั้วบ้าน
พบรอยกระสุนปืนแปดรูนะครับ
บริเวณบานประตูสังกษีแล้วก็รั้วเหล็ก
โดยมีหัวกระสุนทะลุไปถึงเสาปูนด้านในบ้าน

อกจากนี้ยังพบปลอกกระสุนปืนขนาดเก้ามม.
จำนวนแปดปลอกจึงเก็บไว้เป็นหลักฐานครับ
นายบรรพฤษบอกอีกนะครับว่า
ขณะเกิดเหตุตัวเขาเองกำลังนอนอยู่ในบ้าน
แต่ไม่ได้ลุกขึ้นมาดูเพราะกลัวว่าจะเกิดอันตรายครับ
ประมาณตีสามได้ยินเสียงอาวุธปืน

ครับแล้วก็กำลังนอนอยู่แต่ไม่ได้ออกมาดู

พบปอกปอกตกอยู่
ทั้งหมดเจ็ดปลอกด้วยกัน อืม
เคยเคยเคยมีเรื่องมีราวอะไร

น่าจะเป็นน่าจะเป็นมาจากไหน

คืออาจจะเป็นยิงการยิงข่มขู่
เพราะว่าตอนแรกคิดว่าข่มขู่เพราะว่าระยะมันหวังหวังชีวิตเลยครับ
อืม ยิงเข้าบ้าน
อ๋อ นายบรรพตผู้พิพากษาสม สมทบศาลแรงงานกลาง
ก็บอกอีกนะครับว่าหลังจากเกิดเหตุ
ไม่ได้ขอให้ตำรวจมาดูแลความปลอดภัยที่บ้านเป็นพิเศษ
เพราะว่าตัวเองทำงานด้วยความบริสุทธิ์ใจ
และขณะนี้พนักงานสอบสวนสพคลองห้าได้เรียกคนในบ้านไปสอบปากคำเกือบทั้งหมดแล้ว
ขณะที่พลตำรวจโทสุวัสดิ์แจ้งยอดสุขผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่งได้สั่งกำชับให้เร่งติดตามตัวคนร้ายมาดำเนินคดีให้ได้โดยเร็ว
เพราะคนร้ายกล้าลงมือก่อเหตุยิงบ้านของผู้พิพากษาอย่างไม่เกรงกลัวกฎหมาย
และถ้าเป็นบ้านเรือนประชาชนคนธรรมดาจะอยู่อย่างไรนะครับ